คุณผู้ชมพูดถึงกรณีนางเอกมม้า
มีอีกหนึ่งมม้าที่ยังไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
น้องมิ้นท์ชะลิดาค่ะเมื่อเช้าสดร้อนออกงานเดียวกับน้องเฟย์เนี่ยแหละค่ะ
เปิดใจเหมือนกันนะคะกับกรณีที่เป็นท้อโลทาวน์นะคะ
กับเรื่องราวของนางเอกสี่มนะคะเมาเพื่อนในวงการบันเทิงค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะสาวมินออกงานอีเวนต์นะคะ
เปิดใจบอกว่าจริงพี่หนูรู้สึกเสียใจมาก
ขอโทษนะคะที่คิดน้อยเกินไปกับคอนเทนต์นี้
ไม่ได้ตั้งใจจะเชื่อมโยงกับใครเลยแล้วก็อย่าไปขุดเลยนะคะ
ไม่ได้ต้องการจะไปพาดพิงงานอีเวนต์ไหนด้วย

ใครอยู่แล้วอะค่ะคือเราผิดแล้วอะมันก็ทำมันก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้ค่ะ
อืมนะเคลียร์กันไปเนาะ ใช่แล้วค่ะ